คุณผู้ชมครับ
จะส่งผลถึงการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครหรือเปล่า
เพราะว่าคือมันไม่โดยตรงก็อาจจะโดยอ้อม
คุณปรินเนี่ยนะฮะเป็นผู้ในการเลือกตั้ง
เป็นแม่ทัพใหญ่ในการวางแผน
แล้วตอนที่พี่เอลงพื้นที่ ไปเจอชาวบ้านเนี่ย เออ
จะเห็นเลยว่าข้างหลังจะมีคุณปรินเดินอยู่ข้างตลอด
ค่ะ อืมนี่แหละครับทีมข่าวไปพูดคุยกับดรเอเลยครับสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะฮะ
ผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากอทมพักประชาธิปัตย์
หลังจากเข้าร่วมกิจกรรมเทศกาลสงกรานต์ที่วัดสะเกตราชวรมหาวิหาร
ดรเอ๊เชื่อว่าเรื่องของคุณปรินเนี่ยนะ
จะไม่กระทบต่อการหาเสียงและคิดว่าไม่เป็นผลต่อความน่าเชื่อถือของพักหรอก

ส่วนข้อกล่าวหาดังกล่าวจะเป็นเกมการเมืองหรือไม่
เขาก็ไม่กล้าตอบเพราะว่าไม่ทราบข้อเท็จจริง
แต่มั่นใจว่าการลงพื้นที่ของเขาเนี่ยกับสกเนี่ย
แข็งนะเข้มแข็งอยู่แล้วไม่มีปัญหา
ส่วนใครนะฮะจะมาทำหน้าที่ผอศูนย์เลือกตั้งผู้ว่ากอทม.
แทนคุณปรินเนี่ยนะส่วนตัว
ยังมองไม่ออกว่าเป็นใครก็อยู่ที่พักจะเลือกแหละนะฮะ
ก่อนหน้านี้พักประชาธิปัตย์พยายามจะชูจุดขายตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ
คณะกรรมการศูนย์เลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
ที่มีนายปรินเป็นผู้บริการศูนย์
มีคุณนัทบรรทัศน์มีพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย

จะคือ เสนอจุด ขายแล้วก็ เสนอ แนวคิด การแก้ ปัญหาจอร์จอเนเทพนะครับ อาสาสมัคร บางท่านคุณ โอ นะครับ
เรื่องเศรษฐกิจปากท้องให้กับคนกรุงเทพมหานครด้วย
ความ ตั้งใจจริงของ ผู้สมัค รสกทุกท่านของพรรค ทุกท่าน ทำงาน ไม่ใช่คือการ เปลี่ยนแปลงตรงนี้ที่คุณปรินเนี่ย ต้องลาออก
จากทุกตำแหน่งของพรรคประชาธิปัตย์
คือจริงแล้วเนี่ยนะฮะคุณ จำคุณ กรจาติกวนิชได้ไหม ยันอย่างที่ พูดนะครับนะครับพี่เข็มก็ทราบดีว่า
ออกไปจากพักประชาธิปัตย์อันนั้นคือหัวหน้าทีมเศรษฐกิจใช่ไหม
แล้วเมื่อกี้ที่คุณบอกว่าคุณปรินเนี่ยมีตำแหน่งเป็น

เศรษฐกิจทัน สมัย นะครับงั้นผมก็ ยินดีเข้าเออเศรษฐกิจทันสมัย
คือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะเขาวางคุณปรินเอาไว้เนี่ย
คือจะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจใหญ่ในอนาคตของพรรคประชาธิปัตย์

แต่นี่แหละครับก็ต้องไปดูว่า
ในชั้นของกระบวนการยุติธรรมแล้ว
จะซักจะฟอกจะขาวจะเทาแค่ไหน
อยู่ที่อนาคตและพยานหลักฐานแล้วครับ